ขอพาไปที่จังหวัดสตูนหน่อยเพราะชาวบ้านเขาบอกว่า
กีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยหันมาปลูกเห็ดเพาะเห็ดขายสร้างรายได้กำไรดีจ้า
เอ๊ะคุณไปเอาเนื้อเพลงใครมาหรือเปล่า แต่งใหม่แล้วกี้
มันคุ้นๆอยู่นะ มันมันคุ้นยังไงกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอด
นี่ใช่แล้วแค่นี้ก็ใช่แล้ว เหรอหันมาพอเห็ดไหมสบายใจกว่า
เอ้าก็เพราะเห็นแล้วมันดี มันดีนะคะมาดูกันรายได้ดี
ชาวบ้านเขาใครหมู่หกตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน
เขาหันมาเพาะเห็ดฟางในสวนยางพาราหลังจากที่เขาประสบปัญหาฝนตกชุกกันมานะคะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่ากรีดยางไม่ได้ไม่ปลอดภัยแต่ว่าพอฝนตกชุกเนี่ยมันทำให้กรีดยางไม่ได้
น้ำยางมันจะได้ออกมาไม่ดี มันจาง มันจางอะ ง่ายนะคะแล้วผลผลิตของเห็ดเนี่ยมันได้ผลดี
ดีเกินคาดเนื่องจากฝนตกมีความชื้นเยอะเห็ดมันก็โตนะแล้วก็มันสวนทางกัน
มันเหมาะไง ใช่สภาพอากาศมันดูเหมาะแล้วก็สามารถเป็นปุ๋ยให้กับในสวนยางได้อีกด้วยไง นะคะ อืม ครับ
คุณรัตดาเต๊ะโกบนะคะเล่าให้ฟังบอ กว่า จาก สภาพ ฝน ที่มันตก เป็น เวลา หลาย เดือนก็ต้อง บอกว่าเคยทำอะค่ะเขาจะเจอ ว่า ไม่มีที่ ขาย แล้ว เก็บ นานตากได้ ไม่นาน
จริงภาคใต้ปีนี้เจอฝนค่อนข้างหนักด้วยนะก็เลยทำแบบให้ครอบครัวเขาเนี่ยมีแต่รายจ่ายรายจ่ายใช่ไหม ครับ
เพราะว่าฝนตกหนักหลายเดือนตัวเองก็เลยไปเรียนรู้เรื่องของการเพาะเห็ดฟางจากทลายปาล์ม
ก็ศึกษามาค่ะแล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยค่ะมาปฏิบัติคือเอามาเพาะเห็ดฟางที่สวนยางของตัวเองนี่แหละ
แล้วก็ใช้พื้นที่ว่างระหว่างต้นยางพาราแบบนี้ในการเพาะเห็ด
เขาจะมีกองหมักทลายปาล์มเอาไว้ห้าคืนแล้วค่อยใส่เชื้อเห็ดลงไป
แล้วเรียงไปเป็นแถวเป็นแถวแล้วก็ขึ้นโครงแล้วก็คุมเอาไว้ด้วยผ้ายางอีกทีนึง
เพียงแค่สิบห้าวัน เห็ดจะออกดอกแล้วสามารถเก็บขายได้แล้ว สิบห้าวัน
นี่เป็นเห็ดฟางอินซีปลอดสารเคมีทุกชนิด ดอกสวยไหม โอ้จะเป็นเห็ดฟางที่แบบเออ
ซึ่งแบบดอกใหญ่นะ ทำให้ผมนึกถึงต้มยำเห็ดฟางขาหมู
ไอ้ยา ดิฉันนึกถึงเหมือนกัน นะหลายเมนูที่แบบว่าใส่เห็ดฟางแล้วมันแบบอร่อยอะ เออ
คุณดูดิดูดอก ดูเห็ดฟางเขาดิแต่ละวันเนี่ยเขาเก็บได้วันละยี่สิบกิโลกรัม
เยอะ กิโลกรัมละแปดสิบบาทนะคะเห็ดฟางที่นี่นะคะ กิโลกรัมละแปดสิบบาทได้ยี่สิบกิโลอะคุณ รายได้วันละ หนึ่งพัน ได้อะ โอ้ แล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่าโครงไหนที่เห็ดมันไม่ออกดอกเนี่ยเขาสามารถใช้เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีชีวภาพมา โรยในกองทลายปาดี เออ เออดี ครับ ล์มเพื่อให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย คือถ้ามันไม่ออกดอกก็ให้สลายเป็นปุ๋ยไปเลย ล่าสุดชาวเกษตรกรสวนยาง อืมเออ